คำถามง่ายอยู่ในช่วงนี้เลย ค่ะ
ให้คุณผู้ชมไปเที่ยวนี้ดีกว่า
งานประเพณีวัวเทียมไทยม้าเต้น
ปีมีครั้งเดียวเป็นของเด็ดของจังหวัดเพชรชบุรีนะฮะ
แล้วก็ไปดูลีลาคนเต้นที่ไม่ห่วงสวยกลางโครนในงานส้มโอหวานด้วย
ปิดท้ายแวะชิมก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบริมทุ่ง
ทั้งหมดทั้งมวลนี้รอให้คุณผู้ชมไปติดตามไปเที่ยวกันอยู่ฮะ

คุณผู้ชมฮะนี่เห็นลีลาเด็กก่อน

เออเนี่ยเต้นเก่งมากเลยนะฮะนี่
ม้าที่แต่งองค์ทรงเครื่องอย่างสวยงามนะฮะ
ลีลาการเต้นเข้าจังหวะเพลงของเขา
เป็นการแสดงเปิดงานประเพณีวัวเทียมไถสวยงามนะฮะ
และมาเต้นสืบสารประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่นวัวเทียมไถ

เพชรชบุรีจ้างานนี้นะ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ

งานนี้จัดขึ้นที่ลานชุมชนบ้านหนองตาพด

ในงานมีการประกวดวัวเทียมไถสองประเภท
ได้แก่รุ่นเยาวชนแล้วก็รุ่นใหญ่
คุณนี่นี่มีอันนี้รุ่นใหญ่นะ ค่ะ
กติกาคือเจ้าของวัวจะต้องนำวัวลงแสดงเป็นคู่
ตกแต่งวัวให้สวยงามก่อนนำเทียม เทียมไถเนี่ยมาสวมคอ

ลักษณะวัวที่สวยงามจะต้องขุ่นหน้าตรงหน้าชด
หน้าตรงหน้าเชิดหางต้องกระดก
หลังต้องเรียบตรงวิ่งได้จังหวะฮะ
งานนี้มีประชาชนและเกษตรกรนำวัวเข้าร่วมประกวดนะฮะ
วัวเทียมไถประมาณสองร้อยคู่
เพื่อเป็นการสืบสารประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นศิลปะวัฒนธรรม

นะฮะเป็นประเพณีดีๆของเพชรบุรีเขาค่ะ
นะครับ นี่เห็นม้าแบบเต้นเต้นเต้นแบบนี้ใช่ไหม

งานนี้คืองานส้มโอหวาน
อยู่ที่ชัยภูมิค่ะเน่
ธรรมดาที่ไหน สิดู นี่คนนี้แหละ

สภาพแบบนี้เป็นโครนเลยแต่แหม
ลีลาสีสันการประกวดแข่งขันส้มตำหมี่ผัดลีลาก็ยังเร้าใจเหมือนเดิม
แล้วดูสิคะต่อให้ดินจะเฉอะดินจะแฉะจะเละเทะขนาดไหน

ก็มีเสียงเชียร์จากลูกทีมทั้งหกทีม
งานนี้นะชนะไม่ชนะไม่เป็นไร
ขอมันแล้วสะใจเอาไว้ก่อนนะคะ
นะครับจากทั้งม้าเต้นทั้งคนเต้นแล้วนะ
เต้นกันจนเหนื่อยก็ต้องมาเต้นกันต่อและกินกันต่อด้วย
คุณผู้ชมนี่ฮะไปกินก๋วยเตี๋ยวริมทุ่งที่ร้านยกชาม
ต้องใช้แบบ นี้ยก ยกชามเลย เออ
ก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขานะครับริมถนน
หมายเลขสองศูนย์สี่สี่สายร้อยเอ็ดโพนทองตำบลเหนือเมือง

บรรยากาศภายในร้านถูกตกแต่งตามสไตล์อีสานย้อนยุค
มีโต๊ะให้เลือกนั่งทั้งแบบห้อยขาสบายก็ได้

เมนูเด็ดของร้านที่มาแล้วต้องสั่งต้องลองก็คือเกาเหลาหม้อไฟ
คุณเห็นไหมชื่อร้านเขายกจริงนะฮะ
ไม่ใช่แค่ยกธรรมดานะต้องมีไม้เลขเจ็ดด้วยนะฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณเกาเหลาหม้อไฟนะฮะที่ต้องต้องสั่ง
เลือกได้ทั้งหมูตุ๋นหมูสดเนื้อตุ๋นเนื้อสด
แล้วก็ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูราคาหม้อละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ
ส่วนเมนูก๋วยเตี๋ยวก็มีให้เลือกทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกข้น
เนื้อตุ๋นเนื้อสดหมูตุ๋นหมูสด

ส่วนเส้นก็มีให้เลือกหลากหลายเส้นแล้ว
แต่ท่านจะชอบนะมีครบทุกเส้นตามแต่ใจท่านหวังเลย
เริ่มต้นที่ถ้วยละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทนะครับ
ร้านเปิดให้ทุกวันเปิดบริการทุกวันเลย
ตั้งแต่เวลาเก้าโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น
สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า เก้า ห้า ห้า นะครับ

คำถามมีอยู่ว่าประเพณีวัวเทียมไถและม้าเต้น
จัดขึ้นที่จังหวัดอีหยัง
เอ้ยคุณไปอีหยังเดี๋ยวก็คิดว่าโน่นไปอีสาน
ไม่ใช่อีสาน ไปจัดขึ้นที่จังหวัดอะไร เออ

จะเป็นการ์ดมูลค่าห้าร้อยบาทเนี่ยค่ะในนี้มีเงินให้อยู่แล้วนะ
คุณผู้ชมก็สามารถไปช้อปปิ้งได้ที่เซ็นทรัลนะคะ
ในโอกาสฉลอง เจ็ดสิบห้า ปีเซ็นทรัลเนี่ยก็มอบของรางวัลนี้

ใช่นะฮะรับไปเลยนะฮะคุณผู้ชมอย่าลืม่ นะสแกนใช
แล้วก็ส่งเข้ามาทางไลน์หน้าจอนะครับ